ต้องให้กำลังใจคนในจังหวัดเพชรบุรีด้วยค่ะเพราะว่าน้ำยังท่วมอยู่เลยนะคะ
จุดท่วมสูง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรข้าวของเครื่องใช้ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
บางพื้นที่บางจุดก็ยังเข้าไม่ถึงตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสดมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ภายในซอยสาธุหมู่ที่สามของตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับก็ถูกน้ำท่วมขังมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง
ที่ผ่านมาแล้วนะครับคือนับรวมวันนี้ก็เป็นวันที่สาม
โดยชาวบ้านนั้นบอกว่าน้ำไหลบ่าเข้ามาเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
ก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเต็มทุกพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ
แล้วก็จุดนี้น้ำสูงประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับชาวบ้านนะครับที่เดินมารับอาหารอย่างบริเวณหน้าปากซอยนะครับว่า
น้ำนั้นได้เข้าท่วมขังตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ในตอนนี้มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือบ้างแล้วครับ
น้ำเริ่มท่วมขังตั้งแต่วันไหนครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองตอนประมาณสองทุ่มครับ
ครับ ก็น้ำก็เริ่มเข้ามาแต่ทางอบตบ้านหม้อก็ได้ประกาศให้กับ ลูกบ้านนะครับได้ทราบแล้วก็เอาทรายขนทรายมาให้เราเริ่มกั้น
แต่น้ำปีนี้มันไวมาก แค่ระยะเวลาแค่สามสี่ชั่วโมงก็เข้า ครับ ครับ เราเตรียมเก็บข้าวของทันไหมครับ
บางบ้านก็ไม่ทันครับเพราะว่ามันมันไวมากเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาประกาศนี่คือเราก็เตรียมพร้อมตั้งแต่ตอนเที่ยงกัน
แต่ก็บางบ้านก็เข้าไปทำงานก็ไม่มีการขนขนทรายเข้ามาปิดกั้นนะครับแต่ว่าเนื่องจากปีนี้เนี่ย
แรงน้ำมาจากเขื่อนเพชรเขาปล่อย สามร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์ เมตรต่อวินาที ซึ่งปีที่แล้วมันแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ
มันก็เลยทำให้น้ำเอ่อท่วมล้นตลิ่งของแม่น้ำเพชร มันเลยทำให้ทุกหมู่บ้านต้องท่วมครับ ครับ
แล้วตอนนี้มีการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าจากไหนยังไงบ้างไหมครับ ครับ
ตอนนี้ก็มีหน่วยงานก็มีอบตบ้านหม้อของเรานะครับ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆก็ก็ช่วยกระจายกันไปครับ ครับ
ทางกฟผ.ก็ว่าจะมาวันนี้พวกเราก็รออยู่นะครับ ครับ
และนี่นะครับก็คือความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ
แล้วก็ด้านหน้าของผมนะครับก็จะเป็น
ค่ายของมธบที่สิบห้านะครับตอนนี้ก็พบว่า
กำแพงนั้นก็ได้เริ่มที่จะเอ็นลงไปนะครับ
เนื่องจากได้แรงปะทะของน้ำ
ทำให้กำแพงนั้นอาจจะพังชำรุดเสียหายนะครับ
แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ของภายในซอยสามนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้มีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณสักสิบกว่าหลังคาเรือน
แล้วก็ภายในก็จะเป็นห้องแถวต่างซึ่งก็มีชาวบ้านอาศัยอยู่มากพอสมควรครับ
และก็นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ